รับขนมจีบสาระเป๋าเพิ่มไหมคะ

แต่ว่าดิฉันอยากจะให้คุณผู้ชมรับทาน
เพราะว่าวันนี้จะนำเสนอเมนูขนมจีบสาระเป๋าร้านอร่อยเด็ด
เจ้าเก่าเจ้าโบราณของจังหวัดอุดรธานี
รับประกันเลยว่าอิ่มยกครัว
ดูจากไซส์ของสาระเป๋ากันก่อน

ใหญ่มากแล้วเห็นอะไรแดงไหม

ขนมจีบสาระเป๋าที่นี่คือตำนานความอร่อยกว่าแปดสิบปีนะคะ
อยู่คู่เทศบาลนครอุดรธานีมาสามรุ่นแล้ว
ทุกวันเลยลูกค้าจะเห็นรถเข็นขายขนมจีบสาระเป๋างวน
อยู่กับการนึ่งขนมด้วยเตาถ่านนะ
นึ่งด้วยเตาถ่านแล้วก็ส่งกลิ่นหอมฉุยไปไกลสามบ้านแปดบ้าน

จริงคุณคุณลองไปยืนอยู่แถวนั้นสิ
เขาบอกว่าได้กลิ่นหอมทุกวันเลยนะคะ

นุ่มฟูข้างในแน่นไปด้วยไส้หมูแล้วก็กุ้งตัวใหญ่

ที่คุณบอกว่าเห็นแดงหางกุ้งโผล่ออกมาตรงกลางนั่นแหละ
เพราะว่าเขาใส่ไปเป็นตัว

มันแน่นมากเลยอะนะคะแล้วก็แป้งเนี่ยขนมจีบเนี่ย

คุณเห็นไหมขนมจีบจะไม่เป็นแป้งหนานะเป็นไส้หนาเน้นทะลักทะลักเลย
พอลูกค้ามาสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะจับออกมาวางบนใบตองอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ราดกระเทียมเจียวแล้วก็ห่อด้วยใบตองทับเข้าไป
แล้วก็ห่อกระดานหนังสือพิมพ์อีกชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ถุงให้ลูกค้าไป
คือเป็นวิธีการขายของเขาไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกไม่ได้ใช้กล่องโฟม
แต่ว่าใช้ใบตองห่อแบบนี้ เป็นไอเดียดีนะขายอย่างต่อเนื่องทั้งวันเลย
ขายแป๊บเดียวหมดค่ะ ขายดีคุณขายดีจริงนางอู่แก้วนะคะ โอ้โห
แม่ค้าขนมจีบสาระเป๋าเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าขนมจีบกับสาระเป๋าอันนี้นะ
เป็นสูตรแต้จิ๋วคุณมาจากเมืองสัวเถาเลยสืบทอดมาจากคุณพ่อสามี
อากงอะอากงใช่ตกทอดกันมาถึงรุ่นลูกชายซึ่งเป็นสามีของตัวเองนี่แหละ
จนกระทั่งสามีตนป่วยเนี่ยนะคะก็เลยถ่ายทอดสูตรต่อมาเรื่อยเพื่อที่จะหาเลี้ยงครอบครัวนะคะ
คุณป้าบอกว่าทำสาระเป๋าวันละหนึ่งร้อยลูกขนมจีบสองร้อยเมตร
ขายหมดทุกวันไม่พอขายหมดทุกวันเลย
ลับสำคัญก็คือการนวดแป้งเองไม่ใช้ผงฟูนะแล้วแป้งมันฟูขนาดนี้ได้ไงอะ
แสดงว่าต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับ ใช่ต้องนวดแบบดีมากเลยนะ
ส่วนไส้หมูกระเทียมเจียวน้ำจิ้มขนมจีบจะทำใหม่สดทุกวัน ทำเอง
และที่สำคัญนึ่งด้วยรังรังไม้ไผ่รังถึงไม้ไผ่อะค่ะ อ๋อมันจะได้กลิ่นหอม
ถ่านซึ่งจะมีกลิ่นหอมร้อนไม่มากร้อนสม่ำเสมอนะคะ
ขนมจีบสละเป๋ายักษ์สูตรสัวเถาแต้จิ๋วนี้นะคะจอดขายอยู่ที่ตรอกข้าวต้มอำเภอเมืองอุดรธานี
เป็นประจำทุกวันขายเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงค่ะอย่ามาช้าเพราะหมดจริง
ไปอุดหนุนกันได้คุณป้าบอกว่าถ้าอยากมาอุดหนุนยินดีเลยแต่ว่าอย่ามาขอซื้อสูตรป้าเลย
ถึงยังไงป้าก็ไม่ขายหรอกก็เขาคุยสาบานตกลงกันไว้กับคุณพ่อสามีว่าจะไม่ขายสูตรนะคะ

เข้าใจกันด้วยว่าสืบทอดกันมาเป็นแบบว่าครอบครัว

เอาล่ะไปลองชิมกันได้นะครับเก้าโมงจนถึงเที่ยงใช่ไหม

เชื่อเหลือเกินว่าสักสิบเอ็ดโมงเนี่ยน่าจะใกล้หมดแล้ว

ต้องไปลองดูนะใครอยู่อุดรหรือว่า
ใครที่ผ่านไปเที่ยวแถวอุดรรับรองว่าอิ่มยกครัว ชาวอุดรนะถ้าดูตลอดข่าวเช้านี้อยู่จบรายการหลังสิบโมงค่อยไป ตอนนี้ดูเราก่อนอย่าเพิ่งรีบไป ทาน ค่ะอืม ใช่อย่า เพิ่งรีบเพราะว่าของ